ท่านผู้ชมครับเมื่อแปดเดือนก่อนเนี่ยนะฮะมันมีคดีโหดเยี่ยมอยู่คดีหนึ่ง
สามีเนี่ยจุดไฟเผาเมียตัวเองจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเก้าเมษายนต้นปีที่ผ่านมา
แง่ของคดีความเนี่ยคนก่อเหตุนะครับก็คือฝ่ายสามี
สารมีคำพิพากษาแล้วนะครับตัดสินจำคุกสามสิบสามปีสี่เดือน ค่ะ
นี่นะฮะวันนั้นเนี่ยเอาน้ำมันเบนซินไปราดนะครับ
ไปจุดไฟเผารถก่อนนะครับแล้วก็ไปเรียกเมียตัวเองออกมา
แล้วก็เอาน้ำมันราดแล้วจุดไฟเผาเมียต่อนะครับ
แต่เอาละเรื่องคดีความเนี่ยคนก่อเหตุถูกตัดสินจำคุกไปสามสิบสามปีสี่เดือน
แต่นี่คือคนเจ็บนะฮะ คนเจ็บชื่อคุณอุ๋มอายุสี่สิบเจ็ดปี
นี่คนก่อเหตุนะฮะในวันนั้นนะครับตอนนี้ถูกสารสั่งจำคุกไปสามสิบสามปีสี่เดือน
เหตุการณ์เกิดขึ้น ที่แถวแถวชุมชนร่วมพัฒนา สามสิบสาม ในซอยผลโยธิน สี่สิบแปด บางเขนกรุงเทพ
ล่าสุดวันนี้อาการของคนเจ็บคือคุณอุ๋ม อาการไม่ดีขึ้นเลยนะฮะ
แล้วหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะว่าถูกไฟไหม้ไปเนี่ยแทบทั้งตัวนะครับ ค่ะ
สาหัสนะฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เก้าเมษายนที่ผ่านมานะครับวันนี้ทาง
ท่านรองอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวของทางกระทรวงการพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์ ก็คือ นางรุ่งทิวาสุดแดน ไปกับคุณกันจอมพลังนะครับ
หลังจากที่ทางพี่สาวของคนเจ็บเนี่ยเขาร้องขอความช่วยเหลือมายังคุณกันจอมพลัง
บอกว่าน้องสาวก็คือคุณอุ๋มเนี่ยตอนนี้อาการหนักเหลือเกิน นะฮะ คือตอนนั้นเนี่ย
ถูกสามีเอาน้ำมันราดจุดไฟเผาต้องกระโดดลงมาจากบันไดสูงจากพื้นหนึ่งเมตร
เพื่อเอาตัวรอดด้วยนะฮะ ตอนนี้ยังจม แหม่คือเขาใช้คำว่า นอนจมกองน้ำเหลืองอะ
ติดเชื้อหมดเลยครับมีอาการย่ำแย่และไม่มีเงินรักษาตัวนะฮะ
คุณกันจอมพลังที่ไปช่วยดูแลอาการด้วยบอกว่าคนเจ็บตอนนี้ใช้เงินที่มีอยู่รักษาตัวจนหมดแล้ว
อันนี้เงินของตัวเองนะ แล้วยังต้องไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลอย่างน้อยเดือนละสองครั้ง
ต้องใช้เงินอีกรวมกว่าเจ็ดพันบาทจริงเนี่ยหมื่นบาทต่อครั้งนะฮะ
นี่ครับแต่มันจะมีส่วนที่เบิกได้แล้วก็เบิกไม่ได้ และไร้การช่วยเหลือเยียวยาจากฝั่งคู่กรณีนะครับ
สิทธิ์ที่ไปใช้เนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะฮะแต่ตอนนี้ได้ประสานแล้วเพื่อย้ายสิทธิ์มาที่โรงพยาบาลภูมิพล
เนื่องจากใกล้บ้านมากกว่าตัวคนเจ็บเองบอกว่าจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินทาง
คุณกันจอมพลังบอกปกติไปช่วยเหลือเคสหลายเคสเนี่ยจะไม่เปิดบัญชีรับบริจาคนะฮะ
เพื่อป้องกันการคอลหาแต่เห็นเคสนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะใช้บัญชีของญาติคนเจ็บคือลูกชายเลย
ใช้บัญชีของลูกชายคนเจ็บเลยนะเพื่อขอความช่วยเหลือไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่ไหวแน่แย่แน่
เพราะว่าคนเจ็บเนี่ยเจ็บหนักเหลือเกินต้องรักษาอีกเยอะ
ในส่วนของเงิน ที่จะเอามารักษาหลังจากนี้นะครับนะพี่น้องประชาชนที่ดูอยู่นะครับ
คือปกติเนี่ยผมก็ไม่ค่อยจะทำแบบนี้นะครับนะแต่เคสนี้ผมเห็นแล้วมันถ้าปล่อยเขาตายแน่
ก็เดี๋ยวผมจะเปิดรับบริจาคนะครับนะในเพจกันจอมพลังนะครับ
แต่ไม่ได้เข้าส่วนตัวผมนะครับเข้าบัญชีของผู้ผู้ถูกกระทำเลยนะครับ
เพื่อต่อชีวิตให้เขาเนี่ยสามารถ ไปต่อได้นะ
ทำไมผมถึงเลือกที่จะใช้วิธีนี้เพราะว่าเมื่อกี้ผมคุยกับเขา
เขาบอกว่าถ้าเขารอดออกมาได้เขาผ่านจุดนี้ไปได้เขาจะออกมาช่วยสังคม
พี่สาวของคนเจ็บที่ร้องขอความช่วยเหลือไปนะครับ
ชื่อพี่แอนนะฮะคนเจ็บก็คือคุณอุ๋มส่วน
นี่คือบัญชีของลูกชายเมื่อสักครู่นี้เผื่อใครอยากช่วยเหลือ
หรือว่าไปดูเพิ่มเติมที่เพจของคุณกันจอมพลังก็ได้นะ
เดี๋ยวจะให้ดูบัญชีอีกทีนึงฟังพี่แอนก่อน
แอนนี่พี่สาวของคนเจ็บนะครับบอกว่าตอนนี้น้องสาวอาการน่าห่วง
ผิวหนังบางส่วนตอนนี้หลุดออกไปแล้ว
นี่คือบัญชีนะฮะท่านถ่ายภาพหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ
ชื่อคือชื่อลูกชายของคนเจ็บเลยช่วยโดยตรงเลยนะฮะ
ไม่ได้ผ่านใครเลยนะครับตรงนี้เลยนะฮะ
อาการของคุณอุ๋มเนี่ยพี่สาวบอกว่าผิวหนังบางส่วนหลุดออกไปแล้วนะฮะ
ทุกวันนี้ต้องใช้เวลาทำแผลวันหนึ่งก็สองชั่วโมงกว่า
แพทย์บอกว่าต้องรีบรักษานะก็คือการผ่าตัด
นำเนื้อจากส่วนอื่นของร่างกายหรือนำหนังเทียมเนี่ย
โปะที่บาดแผลที่ผิวหนังเนี่ยมันหลุดไปแล้ว
ถึงอาการจะดีขึ้นไม่อย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้
แบบนอนนอนจมกองน้ำเหลืองแบบนี้คุณเขียนมาสอน

ซึ่งจะต้องใช้เวลารักษาเนี่ยอย่างน้อยก็สองปี
ค่าใช้จ่ายเนี่ยใช้รวมก็ต้องสามล้านได้

แต่ถ้าทำไปแบบนี้ทุกวันถามว่าอยู่อย่างนี้ได้ไหม
หมอบอกนะพี่สาวของคนเจ็บบอก
ก็คือล้างแผลไปทุกวันเนี่ยวันละสองชั่วโมงกว่าเนี่ย
หมอบอกว่ามันก็มีความเสี่ยงที่วันใดวันหนึ่งแผลมันจะติดเชื้อ

ยิ่งติดเชื้อไปในกระแสเลือดทีนี้ยุ่งเลยนะฮะ
ซึ่งครอบครัวบอกว่ากังวลใจมากหนักใจมาก
เพราะไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมารักษา
คุณหมอแจ้งว่าอันนี้เป็น อันนี้คร่าวๆนะคะที่ที่คุณหมอบอก
เพราะว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงมากก็ประมาณสามล้าน
แล้วก็สองปี ในส่วนตรงนี้กว่าที่จะพลิกฟื้นในส่วนตรงนี้
เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเนี่ยเริ่ม ที่จะท้อในส่วนตรงนี้
เงินจะมาจากตรงไหนและอีกอย่างหนึ่งสองปี ในการที่รักษา
และเขาจะเหมือนกับร่างกายเขาจะไหวไหมในส่วนตรงนี้
คือมันจะมีบางส่วนที่มันเบิกไม่ได้ฮะโดยเฉพาะเรื่องการศัลยกรรมตกแต่งอะไรพวกนี้
คือตามสิทธิ์มันจะมีเบิกได้เบิกไม่ได้ใช่ไหม
ส่วนทางฝั่งคู่กรณีเนี่ยเขาไม่ได้มารับผิดชอบเยียวยา
ถ้าจะฟ้องเอาเนี่ยพี่สาวบอกก็ไม่รู้ว่าจะทันรักษาน้องหรือเปล่า
การกระทำของผู้ก่อเหตุเนี่ยทางเจ้าหน้าที่บอกว่ามันรุนแรงเหลือเกินนะครับ
นี่ฮะแล้วตอนนี้ทางฝั่งของผู้ก่อเหตุก็คือสามีของคนเจ็บสารมีคำพิพากษาสั่งจำคุกสามสิบสามปีสี่เดือนนะครับ
คุณอุ๋มคนเจ็บบอกว่าตอนนี้อาการเนี่ยมันยิ่งกว่าคำว่าเจ็บปวด
มันต้องใช้คำว่าทรมานอย่างอธิบายไม่ได้ เพราะมีบาดแผลผุพองมีน้ำหนองทั่วทั้งตัวนะฮะ
อาหารที่กินได้ก็เป็นพวกของเหลวนะอย่างเช่นนมเท่านั้น
ตอนนี้อยากจะจะรักษาตัวให้ดีขึ้นหรือให้พอช่วยเหลือตัวเองได้บ้างก็ยังดีนะ
คนอื่นในครอบครัวจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนสงสารพี่สาวนะสงสารลูกชายวัยสิบแปดปี
ที่นอกจากเรียนหนังสือแล้วยังต้องมาคอยดูแลแม่ ส่วนอดีตสามีที่ก่อเหตุที่ศาลสั่งจำคุกสามสิบ
คิดว่าสิ่งดีมันจะลังมาแล้ว
แล้วก็ได้ยินคนที่ทำหนูได้รับโทษ

ตอนนี้ก็เหลือ
คือคุณอุ๋มบอกว่าที่อโหสิกรรมให้เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก
ก็เผื่อผลบุญเนี่ยจะสะท้อนกลับมายังตัวเอง

ทางรองอธิบดีกรมกิจการสตรีนะฮะท่านรองรุ่งทิวานะครับ
วันนี้ก็มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับคุณอุ๋มไปหมื่นห้าพันบาทนะฮะ
เดี๋ยวจะประสานเรื่องการขอย้ายสิทธิ์ของโรงพยาบาลให้
แล้วทางสกเขตบางเขนที่เป็นพื้นที่ที่บ้าน
ก็จะนำรถพยาบาลเนี่ยมาช่วยเหลือ
ในการเคลื่อนย้ายหรือว่าเวลาไปหาหมอให้ด้วยนะครับ
ขอให้คุณอุ๋มอาการดีขึ้นต่อเนื่องตามลำดับเลยนะคะ